คุณผู้ชมค่ะวันนี้ได้เวลาไปเช็คราคาสินค้าในตลาด
หมูเนื้อแดงวันนี้นะคะหนึ่งร้อยยี่สิบห้า
บาทต่อกิโลกรัมสะโพกไก่เก้าสิบ

เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์วันนี้ห้าบาทต่อฟองนะคะ

สำหรับใครที่อยากจะซื้อเห็ดไปรับประทานนะคะ
เห็ดฟางวันนี้หนึ่งร้อยบาทต่อกิโลกรัม
เห็ดนางฟ้าเจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรัมค่ะ
เห็ดหูหนู สี่สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม
และเห็ดเข็มทองอยู่ที่สามสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม